บรรยากาศที่ราชวิทยาลัยจุฬาพรกันหน่อยนะคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสถานที่แห่งนี้คือสถานที่มีการฉีดวัคซีนต้านโควิดนั่นเองนะคะ

ใช่ค่ะนี่แหละค่ะที่ราชวิทยาลัยจุฬาพรเมื่อวานนี้ตลอดช่วงบ่ายนะคะ
มีศิลปินดาราหลายคนค่ะเข้ารับการฉีดวัคซีนซีโนแวคเข็มแรกเข็มแรกกันนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมดูตามภาพไปเลยนะคะมีทั้งพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
หนุ่มโตโนภาคินพี่ปีเตอร์คอปเดเรนโดก็มานะคะ
รวมไปถึงนักแสดงสาวสวยคนนี้ค่ะน้องกรีนอัศดาพร
ที่รับบทรำนำนั่นเองกำลังดังเปรี้ยงปร่างเลย
ก็ต้องระงับการฉายออกไปก่อนนะสำหรับละครเรื่องนี้
พอพี่เจ้าหน้าที่ได้เจอก็ต้องขอแชะภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันด้วยนะคะ
แต่ว่าไม่มีการถอดหน้ากากนะคะบรรยากาศก็เป็นไปอย่างเรียบร้อย

เจอหน้าน้องกรีนนะคะก็ต้องคว้ามาอัปเดตกันหน่อยค่ะ

ละครเรื่องกระเช้าสีดาเนี่ยต้องหยุด

ก็อดใจรอกันหน่อยค่ะอีกหนึ่งเรื่องนะคะด้วยความฮอต
ของเธอค่ะล่าสุดเจอแจ็คพอร์ตแล้วค่ะหนุ่มหื่นเนี่ย
แชทลับมาขอซื้อขนอีกแล้วซื้อขนลับที่เขาโดนกันทั้ง
งการนะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเคสของน้องกรีนเนี่ย
โอ้โหหนักสุดค่ะเพราะว่านุ่มหื่นคนนี้นะคะ
ทุ่มไม่อั้นค่ะยื่นข้อเสนอเป็นตัวเลขหกหลักเชียวแล้วล่ะค่ะ
น้องกรีนจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงไปฟังเลยค่ะ

ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามแบบนี้เราจะโอนเงินให้อย่างนี้
อย่างนี้มาเป็นแบบเหมือนสัญญา
จริงสงสารเขานะแปลว่าเขาอาจจะเหมือนแบบ
มีความรู้สึกเหงาหรืออะไรกิ๊กก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เขาถึงแบบเห็นเราแล้วเราเป็นเหมือนคนในสังคม
เป็นคนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็คงง่ายในการที่จะสื่อ
แบบผ่านแบบส่วนตัวได้ ค่ะส่วนเรื่องหนี้นะคะที่ว่าคุณพ่อเขาติดหนี้ประมาณ สิบล้านเนี่ยก็ทยอยใช้อยู่นะคะก็ตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้วแหละอืม ค่ะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ